ส่วนเรื่องราวดีอีกหนึ่งอย่างที่มีเฉพาะในประเทศไทยคือสถานที่ท่องเที่ยว
ดีสวยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันเที่ยวที่ไหนเชียงใหม่
ไปยังไงก็ไม่เบื่อที่นี่โอ้โหสถานที่สวยงามเยอะแยะ
ก็จะพาไปที่วัดนี่แหละ ที่วัดศรีสุพรรณถนนวัวลายตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
หลังจากที่ทางวัดนะเขาได้สร้างพระอุโบสถเงินที่มีมูลค่ากว่า สามสิบห้า ล้านบาท
ก็สร้างความฮือฮาให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาชมความงดงามกันแล้ว
ตอนนี้มาใหม่มาใหม่นี่เลยกำแพงพญานคราชที่มีความยาวถึงสามสิบเมตร
เป็นกำแพงที่นำมาติดตั้งเอาไว้เพื่อกั้นพระอุโบสถเงิน
โอ้โหเขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยฮิตฮอตแล้วก็สวยมาก
ช่วงกลางคืนทางวัดเขาได้จัดไฟแบบแสงสีเสียงส่องไปยังกำแพงนคราชและอุโบสถเงิน

กำแพงเงินนคราชนี้นะครับสร้างขึ้นจากเงินบริจาคของผู้ที่มีจิตศรัทธาจากทั่วโลกเลยนะ
ที่ได้มาท่องเที่ยวที่นี่แล้วก็มาไหว้ขอพรพระพุทธปฏิหารณพระอุโบสถเงิน
หลายคนเขาบอกว่าได้โชคได้ลาบจากการตั้งจิตอธิษฐาน
ก็เลยนำเงินมาบริจาคสร้างกำแพงเงินนคราชนี้ครับ
โดยการก่อสร้างก็ใช้เวลานับปีเลยนะ
ระดมช่างเงินจากทั่วเมืองเชียงใหม่เนี่ยมาช่วยกันทำ
เพื่อให้ได้ผลงานชั้นเลิศออกมาแบบนี้ครับวิจิตการตา
สวยงามเงินที่เชียงใหม่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความสามารถ

งดงามของกำแพงเงินความยาวสามสิบเมตร
วัวลายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า ใครไปที่นี่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่ต้องไปแวะเลย
สวยงามจริงได้เห็นความงดงามนะคะ

เข้าวัดเนี่ยมันร้อนไม่จริงนะอันนี้เย็นแล้ว

ก็เข้าไปตอนเย็นจะไปร้อนได้ยังไงล่ะปะโถ
จะร้อนอยู่นะร้อนอกร้อนใจเข้าไปก็ไม่ได้นะ
เพราะว่าเข้าไปแล้วจะเย็นเย็นอกเย็นใจขึ้นนะคะ
สถานที่ท่องเที่ยววัดสวยที่ภาคเหนือก็ยังมีอีกมากมาย